ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ค่ะ
ดาวพุทธจะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างอุจจาพิมุกนะคะ
พอดาวพุทธมีการโยกย้ายราศีปุ๊บ
ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้

สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตาดีน่าจับตามองมากมากเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีกันนะคะถือว่าดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าดีปังเปี้ยงมากเลยค่ะ
คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายคนทำธุรกิจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ธุรกิจใหญ่ธุรกิจเล็กเนี่ย
เรียกว่าดีทั่วหน้าเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะ
ถ้าคุณหวังในเรื่องของเงินทองโชคลาภการเสี่ยงดวงนะคะ

เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะสมหวังอย่างมากเลยนะคะ
ราศีต่อมาที่ดวงชะตาดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนค่ะ
ชาวราศีเมทุนดวงมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวง
หรือว่าการลงทุนก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทน

นอกจากนี้นะคะชาวราศีเมทุน
ยังมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการทำงานด้วยค่ะ
ในช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสดีในเรื่องของการทำงานเข้ามา
หรือว่าคุณอาจจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ

ก็ย่อมส่งผลทำให้คุณได้รับผลตอบแทน
ได้ค่าตอบแทนจากการทำงานเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ

ชาวราศีเมทุนยังมีโอกาสที่จะได้ลาบในรูปแบบอื่นด้วยค่ะ
เช่นคุณอาจจะได้ของขวัญของฝากของฟรีในช่วงนี้นะคะ
ถ้าคุณไปจับฉลากสอยดาวไปล้วงหายในช่วงนี้
ก็มีโอกาสที่จะได้รับของรางวัลอยู่เหมือนกันค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีหลังจากดาวพุทธมีการโยกย้าย
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีธนูดีขึ้นมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าเล็กไม่ใหญ่ชอบค่ะ
ชาวราศีธนูค่ะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะคะ
หากคุณกำลังหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง
ผลประโยชน์โชคลาภส่วนแบ่งหรือว่าค่าคอมมิชชั่นค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะสมหวังอย่างมากเลยค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะเงินทองของชาวราศีธนูค่ะ

ส่วนในเรื่องของโชคลาภหรือว่าการเสี่ยงดวงนะคะ
ก็มีโอกาสได้แต่อาจจะได้นิดหน่อยพอหอมปากหอมคอค่ะ
หากคุณหวังจะรวยนะคะต้องขยันลูกเดียวค่ะ
ถ้าคุณขยันนะคะรับรองว่าความฝัน
อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดาวพุทธย้ายมาให้โชค
นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ

เน้นหนักในเรื่องของการงานเป็นหลักเลยค่ะ

หรือว่ากำลังคาดหวังผลลัพธ์จากสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะคะ
รับรองว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้น

ความฝันจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนค่ะ
และใครที่ทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขายอยู่นะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าธุรกิจของคุณกำลังลอยลำไปไกลเลยค่ะ
ความรวยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับ
ชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
ได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า
และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง